กลับมากันฮะ อะโอเคนะครับมาคุณพระดำ

ไม่ใช่วันนี้คือตามข่าวที่คุณสนทิยาเนี่ยเขาออกมาใช่ไหมฮะ
แล้วก็บอกว่าจะมีการบอกคือยังไม่ได้
คือยังไงเดี๋ยวขอหาสคริปต์ก่อน
ใช้คำว่าตรวจสอบพฤติกรรมตรวจสอบพฤติกรรมของยี่สิบดาราดังนะฮะแล้ว
ที่วิจารณ์รัดปมโควิดนะครับที่ไม่ตรงกับความจริงนั่นแหละเอาความจริง
ซึ่งวันนี้คุณสนทิยาสวัสดีเนี่ยที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เขาก็เข้าไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบานเนี่ย

ซึ่งเป็นการกระทำผิดต่อพรบคอมพิวเตอร์
พรกรสถานการณ์การบริหารในสถานการณ์ฉุกเฉิน

ซึ่งวันนี้คุณสนทิยาเขาเปิดเผยว่าวันนี้ได้ยื่นเอกสาร
เจ้าหน้าที่พร้อมกับแนบรายชื่อดารา

เพราะมันเป็นรูปมันทำหลาหน้าสุดเลย
รูปนี้น่าจะรีทัศน์หน่อยเนาะ

เพชรกรุณพลโดนแน่แล้ว
มีใครอีกนักเดินเข้าป่าเธอ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สิบสอง ในจำนวน ยี่สิบ รายชื่อ
ก็จะมีอันนี้อันนี้อันนี้เท็จจริงยังไงไม่รู้นะฮะอ่านจากในทวิตเตอร์นะครับ
คิงก่อนบ่ายเอกชัยศรีวิชัยมดดำคชาภาเพชรกรุณพล
คุณปุ้ยพิมลวัน คุณเม็กนัทวุฒิเจนมานะ
แล้วก็มีคุณหมากปรินแล้วก็คุณยาย่า
ไม่รู้เนี่ย
ตอนนี้ก็มากันเยอะนะฮะ ใช่ป่ะ
อันนี้คือเห็นเห็นเขาลงมานะผมก็
มิลลิ อ่าน้องมิลลิ มิลลิ แต่มิลลิ
วันนี้มิลลิรู้สึกมิลลิจะได้รับรับจดหมายแล้วนะฮะ
รู้สึกวันนี้ตอนนี้มิลินจะได้รับจดหมายเรียบร้อยแล้ว
ในรูปนี้มีเหมือนคุณพี่เอกชัยศรีวิชัยอยู่ คุณเอกชัยไง

ซึ่งวันนี้คุณใหม่ดาวิกาเขาก็ออกมาพูดเหมือนกัน
ว่า ประชาชนต้องอดทนอีกนานแค่ไหน
ทุกคนควรได้รับวัคซีนที่ดีแล้วก็ฟรี
กลายเป็นว่าวันนี้ดาราเริ่มออกมากันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น

ทำไมต้องออกมาขู่ดาราที่ออกมาคอเอาท์อืม
อะไรอย่างนี้นะฮะมิลลิมิลลิ
ก็เตรียมเข้ารับฟังข้อเก่าหาหลังชี้หมายโดนหมายเรียก
ออกมาล่าสุดเลย ไม่แต่ผมว่าจริงๆแล้วอะในมุมของ
อย่างบางท่านที่พูดเนี่ย
เขาก็มันเป็นสิทธิเป็นสิทธิ
ขั้นพื้นฐานของของประชาชนที่ที่จะพูด ได้นะ ก็คือประชาชนน่ะ อืม
แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ไปใช้
คำหยาบคายหรือด่าทออะไรนะแต่เขาพูด
พูดถึงในมุมของ ก็คือจริงๆรัฐบาลก็เหมือนเป็นตัวแทนของของราษฎร
เราเลือกกันเข้าไป เราเลือกเข้าไปเป็นผู้แทน
เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะพิพากษ์วิจารณ์ได้
ถูกไหมฮะมันเป็นเรื่องปกติอะ
แต่ก็เอาจริงวันนี้เราก็จะพูดทุกคนก็วันนี้มันเป็นหน้าที่ที่ต้องออกมาพูดหรือเปล่าว่าบางอย่างที่มัน
พูดไปก็แล้วแต่มันเป็นดาบสองคมแต่ความจริงว่าวันนี้พวกเราพยายามทำช่วยช่วยตัว เองกัน เต็มที่ แล้วเราก็ ช่วย อืม
แต่ว่าแต่ว่าอันนี้คือเขายังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้แจ้งความเลยนะแค่ไปขอให้ตำรวจ ตรวจสอบว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ถูกไหม ยังไม่ได้ออก ตรวจสอบ
เพราะฉะนั้นแต่อยากจะเรียนนะฮะพวกเราดาราใครจะหาว่าหิวแสงหิวเสริงตอนนี้ทุกคนอะจริงๆนะ เราก็พยายามช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยช่วยเท่าที่เราช่วยกันได้เนี่ยแหละ
ถูก อย่าเอาเวลาให้เราไปนั่งสอบสวนเลยครับอย่างน้อยวันหนึ่งเราจะถุงยางชีพช่วยคนหนึ่งคนก็ยังมีประโยชน์มากกว่าเอาตรงๆอันนี้พูดจากใจแล้วนะแต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้ยังไงเรารู้สึกว่าวันนี้ช่วยใครได้เราช่วยกันดีกว่า
มันไม่มันไม่ผมก็ตอบไม่ได้มันถูกหรือไม่ถูกแต่สิ่งนี้ผมรู้ว่าคือมันเป็นการ
เบียดบังสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชน
ถ้าเราพูดด้วยเหตุผลนะต้องบอกอย่างนี้ต้องถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่านัก

เพราะเขาคือการใช้ชีวิตเป็นมนุษย์หนึ่งคน แล้วเขารู้สึกว่าทำไมตั
เขาเองคนที่เขารักคนที่เขาทำไมถึงยังไม่ได้วัคซีนที่เขาต้องการ หรือว่าเอ่อทำไมถึงถึงได้วัคซีนที่เขารู้สึกเขายังไม่ happy เขาก็เขาก็
สิทธิ์ที่จะพูด แล้วเขาจะผิดตรงไหนอะ เอาง่าย จริง เขาก็มองในสิ่งที่เกิดขึ้นในมุมมองของแต่ละ
แค่วันนี้เราเห็นคนตายอยู่ตามแบบท้องถนนหรือถนนเลยของคุณเนี่ยนะฮะ อ่า
ทุกวันอะถามจริงเถอะ

วันนี้เราเห็นข่าวที่คนไล่ตาย
วันหนึ่งที่ต้องเอาศพออกจากบ้าน
วันนี้คนเอ่อไดอาน่าโทรมาบอกเนี่ย
คนที่กำลังจะตายตายพร้อมคุยโทรศัพท์กับได
หรือวันนี้ก็เศร้ากันพอแล้วหรือเปล่า
เราอย่าทำเรื่องอะไรที่มันเศร้าไปมากกว่านี้ไหมอะ

แต่วันนี้อะไรช่วยกันได้เราช่วยกันเต็มที่อยู่แล้ว

น้องฮะฝากไปถึงด้วยนะครับโอเค

แต่ทำไมต้องมาพูดไม่เดี๋ยวต้องพูดเลยว่าเราทำอะไรบ้าง

แค่แบบแหมเราทำบุญสังขทานยังทำกันได้เลย

แต่อันนี้ตักบาทก็ไม่รู้พระจะเหลือหรือเปล่า

จริงคนมันไม่มีกินจริงจริงอะจะให้ทำไงอะ อืม